ทิ้งท้ายเรื่องรอบขอบสนามในค่ำคืนนี้นะครับ
ไปดูช็อตที่เตะเกือบซี่โคงหักเลยทีเดียว

ส่วนช่วงนี้ผมชนะเดชพิรัตนามงคลต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
เอาละครับไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพร
น้ำเงินนี่เอกไพรินส่วนมุมแดงเนี่ยโบวี่
ในอดีตนักมวยชื่อโบวี่มีแต่ดุดุทั้งนั้นเลยนะครับ
เดี๋ยวดูรายนี้เป็นยังไงสมชื่อหรือเปล่า

เซลเครื่องร้อนช้ารอหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวอร่อยแน่
หาช่องแล้วแข้งซ้ายมีถอยถอยเหมือนกันย้ำไปที่เดิม
งัดศอกซ้ายครับโดนเข้าไปเต็มสีข้างเลยนะครับ
ไม่ได้น็อกที่ศอกนะโดนที่แข้งนี่แหละครับ
กระดูกอ่อนทั้งนั้นเลยหูหายใจผิดจังหวะนิดเดียว
เกรงไม่ทันดูปากบอกไหวแต่หน้าตานี่ไม่ใช่เลยนะครับ
ดูภาพช้าอีกครั้งครับมวยคู่นี้จบเร็วแล้วครับ
เพียงหนึ่งร้อยวินาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีสี่สิบวิของยกแรกครับ
พอโดนแล้วแม่มีพยักหน้าเรียกแขกครับหลังจากนั้นมากันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเลยเลยครับ
เรียบร้อยโรงเรียนโบวี่ครับ จบยกแรกเอกชุมพรรายงานครับ